เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ลีวามะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่นราธิวาส ประกอบด้วยอำเภอบาเจาะ
อำเภอยี่งออำเภอรือเสาะและอำเภอศรีสาครพรรคประชาชาติ
ท่านประธานครับ ผมได้ยื่นคำแปรยติขอปรับลดงบประมาณ
ในมาตราสามสิบเจ็ดก็คือแผนบูรณาการแต่ว่าผมขอปรับลดเฉพาะในส่วนของ
แผนบูรณาการการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหตุผลที่ผมขอปรับลดงบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากงบประมาณทั้งหมด
ที่ทางฝ่ายบริหารได้ยื่นเข้ามาสภาแห่งนี้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทเศษนั้น
ด้วยเหตุผลที่ผมจะกราบเรียนท่านประธาน ก็คือว่า
ท่านประธาน อยู่ในสภาแห่งนี้มานาน เกือบตลอดทั้งชีวิตคงได้ยิน
การอภิปรายงบประมาณการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาโดยตลอด
เมื่อสักครู่หมอเพชรดาวก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ตั้งแต่ปี สี่เจ็ด ที่มีแผนบูรณาการ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รัฐบาลหมดงบประมาณกับแผนบูรณาการ
ในการแก้ไขปัญหาสามจังหวัด สี่แสนแปดหมื่น กว่าล้านบาทจนถึงวันนี้
แต่มาวันนี้ ผมดูแผนบูรณาการ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าล้าน
แสดงให้เห็นถึงการจัดสรรงบประมาณของสำนักงบประมาณ ว่า
ยังมีมิติมองคนสามจังหวัด ในมิติความมั่นคงเป็นหลัก
เหมือนกับการจัดสรรงบประมาณเป็นฟอร์แมตเลยว่า
งบประมาณยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง จะต้องเป็นงบประมาณที่
มีจำนวนมากกว่าแผนยุทธศาสตร์เกี่ยวกับด้านการพัฒนา
ท่านประธานครับ ผมมองว่าปีงบประมาณหกห้านี่นะครับ
ที่มีการยื่นเข้ามาในสภาแห่งนี้เกี่ยวกับแผนการแก้ไขปัญหา
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ถูกกาลเทศะ
ไม่ตรงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ยังคงเน้นเกี่ยวกับความมั่นคงเป็นหลัก
ทั้งทั้งที่หลักการการจัดสรรงบประมาณการแก้ไขปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เราอย่ามองแต่มิติการตัวชี้วัดเกี่ยวกับการลดความรุนแรงเพียงอย่างเดียว
ตอนนี้พี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมมีข้อมูลการวิจัยของสภาพัฒนาสังคมเศรษฐกิจแห่งชาติ
ปรากฏว่า ทำไมงบประมาณที่ลงไปสี่แสนกว่าล้าน แต่คนบ้านผมสามจังหวัด
คนปัตตานียากจนที่สุดอยู่ในอันดับที่เจ็ดสิบเจ็ดคนนราธิวาสอยู่ที่อันดับเจ็ดสิบหก
และคนยะลาอยู่ที่อันดับหกสิบเก้า และยังมี งานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่า
คนจน มากขึ้นก็อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันย้อนแย้งกับงบประมาณที่ตั้งไว้
พอมาดูงบประมาณปีหกห้า ที่ผมให้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ
ที่ผมบอกว่ามันไม่ตรงตามกาลเทศะเพราะว่า ผมดูการจัดสรรงบประมาณ
ไปเน้นยังคงเน้นอยู่เกี่ยวกับการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ท่านประธานทราบไหมครับว่า
ผมเปิดดูรายละเอียดแล้วนี่นะครับ กรมน กองทัพบก กองทัพเรือ
กระทรวงมหาดไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีงบประมาณจัดซื้อยุทโธปกรณ์ หนึ่งพันสอง
กว่าล้าน ดังนั้นถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้าน ที่ผมขอปรับลดปรับลด
จังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุการณ์ดีขึ้น สถานการณ์ ความรุนแรงลดลง แต่เหตุไฉน
จึงได้มีการจัดงบเน้นในเรื่องของการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการจัดตั้งงบประมาณการสร้างกำแพงรั้ว
ถึงจะเป็นรั้วอิเล็กทรอนิกส์แต่มีความยาวถึง เก้าสิบหก กิโลเมตร
จากอำเภอตากใบถึงอำเภอแว้ง
ประเด็นปัญหาที่ผมอยากถามกรรมาธิการก็คือว่า
ผมดูในรายละเอียดการจัดทำแผนงบประมาณแยกประเภทแล้วนี่นะครับ
ถามกรรมาธิการว่า ทำไมในส่วนของกองทัพบก กรมน.
ในส่วนของกองทัพเรือ กระทรวงกลาโหม
ในส่วนของการจัดซื้ออาวุธยุทธุปกรณ์
ถึงจัดได้อยู่ถึงได้จัดอยู่ในประเภทการงบรายจ่ายอื่นๆ
แต่อาวุธยุทธโปรกรณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ของกระทรวงมหาดไทยอยู่ในงบลงทุน ทั้ง
ทั้งที่การจัดสรรจำแนกงบประมาณของสำนักงบประมาณ
การจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ให้ถือว่าเป็นงบลงทุน
แต่พอหน่วยงานของทหารกรมนกองทัพบกกองทัพเรือ
หรือการสร้างกำแพงก็แล้วแต่
งบรายจ่ายอื่นซึ่งมันไม่ถูกต้อง
หรือที่เขาบอกว่า หากจัดอยู่ในงบประมาณรายจ่ายอื่นแล้ว
มันตรวจสอบยาก และมันย้อนแย้งกับหน่วยงาน
ของ ของทางกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มันไม่ตรงกันในการจัดสรรแยกประเภทงบประมาณ
อยากให้กรรมธิการช่วยตอบด้วยนะครับ
ประเด็นต่อมาก็คือว่า ตามรายงานของคณะกรรมาธิการ
มีการปรับลดงบประมาณบูรณาการ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สองร้อยสามสิบสอง ล้าน
แล้วก็ทราบข่าวว่าไปไว้ในงบกลาง
ดังนั้น หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านงบกลาง ก็จะมีงบในส่วนของบูรณาการที่ตัด
ที่กรรมธิการปรับลดอยู่สองร้อยสามสิบสองล้าน
ผมหวังว่า งบประมาณที่ถูกตัดทอนลดในส่วนงบบูรณาการ
จะนำไปแก้ไขปัญหาและเยียวยาโควิด สิบเก้า
ตามที่กรรมธิการได้ชี้แจง
แต่ผมอยากเรียนท่านประธานนะครับว่า
ปัญหาโควิด สิบเก้า ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้นะครับ

ครับ
หากรัฐบาลจะนำงบประมาณงบกลาง
เพื่อใช้แก้ปัญหาโควิดสิบเก้า

อยากให้คนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ผมไม่อยากให้เงินที่ตัดทอนลบงบประมาณบูรณาการ

และไปฝากไว้กับปากจราเข้